มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่
ปฐุมธานีรถไฟชนคนจนเสียชีวิต
ส่วนที่โคราชรถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้

ส่วนเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ที่สกลนคร
หนุ่มใหญ่เดินกลับบ้านหลังจากฉลองเทศกาลสงกราน
ถูกรถชนจนร่างขาดเป็นสองท่อนเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมา

รับแจ้งว่าคนถูกรถชนจนเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสกลนครนครพนม
บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านหางหงในอำเภอเมืองนะครับ
ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย
ทราบชื่อก็คือนายชัยนบรงปะมุทาอายุห้าสิบเอ็ดปี
สภาพศพนอนหงายร่างนี้ขาดเป็นสองท่อนเลยนะครับ
แล้วก็ยังพบแผ่นป้ายทะเบียนรถหมายเลข
บใบไม้ยอยักษ์เจ็ดหกสี่หนึ่งสกลนคร

แต่ยังไม่ทราบแน่ชัดว่ารถคันที่ชน

เพราะในที่เกิดเหตุพอรถชนแล้ว
รถขับหนีไปนะครับ
จากการสอบถามผู้ที่ขับรถมาพบศพ
เล่าให้ฟังว่าเจอร่างคนขาดสองท่อน

ปรากฏว่ายังมีรถที่วิ่งสัญจรผ่านไปมาเนี่ย
ไม่เห็นร่างของผู้เสียชีวิตบนถนน
เหยียบซ้ำไปหลายคันนะคุณ

ว่าผู้ตายไปฉลองสงกราน
กำลังจะเดินข้ามถนนกลับบ้าน

ช่วงเจ็ดวันอันตรายของจังหวัดสกลนครนั้น
มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนถนนแล้ว

ไปดูที่ปฐุมธานีกันบ้างที่อำเภอคลองหลวงนะครับ
เกิดเหตุรถไฟชนคนเสียชีวิต

ไม่พบเอกสารทางราชการติดตัว
สภาพศพแขนขวาขาด

วิ่งรับผู้โดยสารบ้านตาคลีกรุงเทพ

โดยมีผู้โดยสารเต็มขบวน
นายมนัสวินสามคุ้มทิน

เมื่อรถไฟมาถึงจุดเกิดเหตุ
เห็นผู้เสียชีวิตนั่งอยู่ริมทางรถไฟ
คนขับก็เปิดหวูดเตือนหลายครั้งแล้ว
แต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมหลบ

พุ่งชนต้นไม้ข้างทางบนถนนสายพิมาย
หินดาดในอำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมา
จนมีผู้เสียชีวิตคาที่สามศพ

คุณดูรถสภาพรถกระบะโอ้พังยับเยินเลยนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่ารถกระบะคันเกิดเหตุ
มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยกันรวมสี่คน
โดยมีพี่ชายขับรถพาน้องชายและเพื่อนน้องชาย

เตรียมไปเป็นทหารเกณฑ์ผลัดที่๑
มาเที่ยวเล่นน้ำสงกรานที่ตัวอำเภอพิมายนะครับ
ก่อนจะเข้ากรมกองในเดือนพฤษภาคมนี้
และเมื่อรถวิ่งมาถึงที่เกิดเหตุด้วยความเร็ว
เสียหลักพลิกคว่ำลงข้างทาง
แล้วก็ไปฟาดกับต้นสะดาวขนาดใหญ่
เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสนะครับ